คุณผู้ชมลอง คิดใน ใจดูนะ ว่าตั้งแต่เกิด มา เพื่อ ที่จะ ทำให้เป็นการส่งเสริม รา
เจอนายกคนไหนบริหารประเทศมาบ้าง
แล้วนายกคนไหนเป็นนายกตัวอย่าง

แหมอยากรู้เลยหมายถึงใคร
คุณธนกรวังบุญคงชนะ

ถ้าเป็นหน่วยงานของภาคเอกชนนะท่านก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นส่วนราชการ
เองเนี่ยมันก็ต้องดูว่าเหมาะสมหรือไม่นะครับเพราะว่าวันนี้รัฐบาลยังอยู่นะครับ ข้าราชการเองก็อาจจะอึดอัดก็ได้นะครับว่าอย่างวันนี้ท่านบอกว่าที่คุณพิธาบอกว่าข้าราชการเป็นคนขอมาพบเองอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันก็ไม่ใช่นะครับท่านนายกก็ได้สอบถามกับข้าราชการแล้วก็ไม่มีใคร
เลยนะครับแล้วก็ไปดูในข้อเท็จจริง
ก็ทางพระเก้าไกลเองต่างหากนะครับ

คือสิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำมันต่างกันไง
นะครับเพราะฉะนั้นคือผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วงท่านหรอก

ยกรัฐมนตรีที่ดีเนี่ยท่านก็ต้องปรับตัวนะครับ
ดูท่านนายกพลเอกประยุทธ์เป็นหลักนะครับ
ว่าท่านการที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีได้

ก็ดูท่านพลเอกประยุทธ์เป็นก็ดูดิฮะท่านก็
ได้คำตอบไหมฮะ นายกตัวอย่างนะ
ก็นายกในดวงใจของท่านธนกร
เนี่ยนะครับก็นายกแต่ละท่านนะครับ

วังบุญคงชนะในฐานะรัฐมนตรี

ถึงว่าเรื่องของการไปเดินสายพบปะ

ว่าจะทำอาจจะทำให้ข้าราชการอึดอัดใจ ค่ะ
นายกที่ดีเนี่ยนะต้องพูดตรงไปตรงมา

ก็คุณพิธาเพิ่งออกมาแถลง
หลังจากพบสมาคมปกครองส่วนท้องถิ่นครับ อ๋อ

ไปฟังคุณพิธา

ไม่ยึดมั่นนายกเป็นแบบอย่าง
ว่าเป็นนายกที่ดีต้องยึดประชาชนเป็นหลักครับ
ถ้าเอาประชาชนความต้องการของประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ย

แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ผมยึดมั่นตลอดเวลานะครับ

เมื่อกี้ได้ยินว่าคุณธนทร
คุณธนทรก็ชอบพูดชื่อพักผิดใช่ไหม?

พูดด้วยนะว่าตอนนี้เข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้ว

กับหัวหน้า พรรคคนปัจจุบันเนี่ย ใครจะพูด ผิดมากกว่า กันครับ ถ้าเอาประชาชนความต้องการของประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ย ค่ะ

เพราะว่าวันประชุมแปดพักร่วม
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมามีช่วงหนึ่ง
คุณพิธาก็พูดเดือนมิถุนายนเป็นมิถุนาคมฮะเออ
ก็เลยเอามาคุยแบบติดตลกกับสื่อด้วยครับ

เราสามคนยังแบล็งเลยบางทีพูดไป
จริงเหรอพี่พูดอย่างนี้ไปจริงเหรออะไรอย่างนี้นะครับ